ต้นทางสาเหตุขั้นต้นเนี่ยมันมาจากแรงงานต่างด้าวนะครับ ซึ่งถ้าถูกกฎหมายที่อยู่ในประเทศไทยมานานแล้วเนี่ยไม่มีไม่ค่อยมีปัญหา
เว้นแต่ผู้ที่ลักลอบนะครับต้องสกัดจากกระบวนการลักลอบให้ได้มากที่สุด มีการจ้างงานนะครับ โดยไม่โดยผู้ที่ เรียกว่าเห็นแก่ตัวแล้วกัน
นะคือจ้างงานโดยไม่ต้องจ่ายค่าแรงตามกำหนดนะแล้วก็รับแรงงานผู้นี้เข้ามา แล้วก็มีกระบวนการนำส่งเข้ามา
แต่ทุกคนอย่าตื่นตนกแล้วกันทุกคนก็ยังคง
ถ้าท่านไม่ร่วมมือก็ทำลำบากนะครับ

ตัวเลขที่เราเห็นในการแถลงเพิ่มในแต่ละวัน

เพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันกับสบคเนี่ยนะคะ
คุณหมอก็บอกไว้แล้วว่าถ้าจำนวนตรวจเพิ่ม
โอกาสที่จะเจอก็ย่อมจะมากขึ้นด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นยังถือว่าอยู่ในวิสัยที่คาดการณ์ได้ว่า

แต่อาจจะตกใจนิดหน่อยตรงที่ว่าจำนวนจังหวัดเยอะขึ้นนะคะ
แต่ว่าพยายามถามคุณหมออยู่หลายท่านนะคะ
แล้วก็พยายามจะเข้าใจตัวเลขคือณตอนนี้
เอาจริงถ้าเวลาตอบคำถามของคนซึ่งอยู่ในศูนย์นะคะ

จะไม่ได้เห็นความกังวลมากนักนะคะถ้าเราเทียบกับครั้งแรก
รอบแรกต้นปีที่เราเจอกันมาแล้วก็ไม่รู้จะไปจับตรงไหนก่อนเลยนะคะ
คืออันนี้เนี่ยเห็นเส้นทางค่อนข้างชัด
เพราะฉะนั้นการที่ขยายวงไปที่จังหวัดอื่นนอกเหนือจากสมุทรสาคร
ก็เป็นเรื่องที่คาดการณ์ไว้อยู่แล้วว่าเป็นไปได้
แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวก็คือตรงที่ว่าถ้ามีการส่งสัญญาณนะคะ
ว่าจะมีการเอาผิดกับขบวนการในการลักลอบพาแรงงานเข้ามา
ก็เกรงว่าจะเป็นการบีบแล้วปลิ้นออกนี่แหละค่ะที่กลัว

แต่ย้ำเบื้องต้นก่อนวันนี้คุณหมอทวีสินก็พูดนะคะว่า
พี่น้องแรงงานจากเพื่อนบ้านนะคะโดยเฉพาะจากเมียนมาหรือว่าพม่าเนี่ย
คือยังไม่ต้องไปไหนไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนจับเอาผิดติดคุก
ตอนนี้ไม่มีนะคะคือตอนนี้สิ่งที่จะทำคือว่า
จะตรวจแล้วก็ดูแลให้ถ้าป่วยยังไม่ต้องไปไหน
อันนี้ก็ฟังเขามาคือเราก็ไม่ได้มีอำนาจนะคะ
แต่ว่าก็คือยืนยันจากคนที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้นะคะ
แต่ว่าทุกอย่างวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันก็คือ
อาจารย์เป็นที่ปรึกษากรมการแพทย์และกรมควบคุมโรค

รองศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์

ที่ต้องย้ำแบบนี้ก็คือว่ามันเริ่มมีข่าวแล้ว
ว่าพี่น้องแรงงานจากเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะ

หรือว่าก็มีนายจ้างนั่นแหละพาเขาออกไปทิ้งซึ่งข่าวมันมีมาหลายแบบ
เอาอย่างนี้ก่อนค่ะอาจารย์ดิฉันอธิบายแล้วก็สรุปถูกใช่ไหมคะ
คือว่าต่อให้เป็นพี่น้องแรงงานจากเพื่อนบ้านอยู่ในที่ตั้งก่อนไม่ต้องไปไหน
คือตอนนี้ยังไงไม่มีจับติดคุกเรื่องลักลอบเข้าหรอกตรวจโรคให้ก่อน ถูกไหมอาจารย์
ตรวจโรคให้ก่อนรักษาให้ก่อน รักษาให้ด้วย รักษาให้ด้วยเอา
แต่เราต้องเข้าใจนะครับว่ากลุ่มนี้เนี่ยมันเหมือนกับกลุ่มจุดศูนย์กลาง
ของการระบาดของของรอบนี้เลยนะครับก็คืออยู่ตรงอยู่ตรงแพรกุ้งนะครับ
แล้วก็ครอบรอบรอบขอบขอบอีกนิดหน่อย ซึ่งเราจะเห็นว่าตรงแพกุ้งเนี่ย ค่ะ
อัตราการติดเชื้อของคนเนี่ยประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่ที่ตรวจไปแล้วมีคนหลายพันคน
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าตัวเลขขึ้นเนี่ยก็ขึ้นได้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ
แล้วเราก็พยายามที่จะไม่ให้ตรงนี้เหมือนกับเป็นฝีอยู่ตรงกลางของเนี่ย
แตกกระจายไปเลอะไปที่อื่นๆทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอนนี้เนี่ยผมว่าทางภาคของ ทางการแพทย์เนี่ย ที่เรากังวลก็คือเกิดกังวลตรงที่มันกระจายออกมา กระจายออกมากระจายออกมาเช่นกระจายวันนี้
มีข่าวตอนเย็นนะครับว่ากระจายออกมา ทั้งหมดยี่สิบสองจังหวัดนะครับ
จังหวัดที่กระจายเยอะที่สุดเนี่ยนะก็คือในกรุงเทพมหานคร สิบหก ราย
นครปฐมสิบลายฉะเชิงเทราหกลายแล้วก็ต่างๆอีกมีหนึ่งลายสองลายดิ
ตรงนี้เป็นตรงที่สำคัญมากสำหรับพวกเรานะฮะสำหรับประเทศไทยเราด้วย
เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นส่วนของกลุ่มที่ไปสัมผัสกับตรงแพกุ้ง
ปรากฏว่าหกสิบห้าลายนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับแพกุ้งเกือบหมดเลย นะครับ
ที่ไม่เกี่ยวเนี่ยมีน้อยมากเพราะฉะนั้น ผมมองในแง่ดีนะฮะว่า
สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือว่าพอเกิดเรื่องขึ้นปั๊บทุกจังหวัดเนี่ยมีการเปิดสวิตช์ไฟ
แล้วก็ไปเที่ยวตามร้านอาหารง่ายร้านอาหาร
หรือรถที่เกี่ยวกับขายพวกไอ้

ถึงจะได้หกสิบห้าคนในในรอบสี่ห้าวันที่ผ่านมา
แต่ยังไม่จบนะครับเราต้องรอดูต่อไปนะครับ
ผมไม่รับประกันว่าหกสิบห้าลายแล้วมันจะจบอยู่ตรงนี้
ยังครับยิ่งตะครุบตรวจเยอะเราจะยิ่งเจอเยอะ
แต่ขอให้รู้ว่าปัญหาอยู่ที่ไหน
ปัญหาเริ่มเกิดเรารู้แล้วนะครับ

แต่ปัญหาที่แตกกระจายออกมาเนี่ยตอนนี้เรารู้ปัญหาก็เริ่มไป คุยเขี่ยหาให้มันครบถ้วนนะครับ
ซึ่งอันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ในการทำงานของทุกจังหวัดครับ
คือถ้าเราเห็นที่สมุทรสาครจำนวนพุ่งขึ้นเรื่อยพุ่งขึ้นเรื่อย
แล้วก็แบบถ้าหลักเป็นหลักสิบเป็นหลักร้อยอะไรเนี่ย

เพราะว่าคาดการณ์ได้ว่าถึงแน่

คือมันสลับกับก่อนหน้านี้อาจารย์จำได้ไหมคะที่ตอนต้นปีเราบู๊กันหนักมากว่า
ตกลงเราตรวจเยอะหรือตรวจน้อยทำไมเจอตัวเลขแค่นี้
คืออันนี้เป็นสถานการณ์ที่ คนละแบบกับต้นปี
คืออันนี้เราเห็นแล้วว่าเขาอยู่แล้วแออัด
เพราะฉะนั้นตะลุยตรวจเยอะยิ่งดี
เพราะว่ามีความเสี่ยงให้เห็นแล้วว่ายังไงกลุ่มนี้ต้องตรวจเยอะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าพี่น้องเขาก็อยู่กันแน่นมาก

คือต่อให้ตัวเลขพุ่งเป็นหลักพันแล้วขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย
ถือว่าอยู่ในวิสัยที่จะเกิดขึ้นได้ถูกไหมคะ

เมื่อเรารู้ว่าตรงนี้เป็นจุดแหล่งกำเนิดของโลกเนี่ยนะ
ก็เข้าไปควบคุมควบคุม
แต่สิ่งที่เรากังวลก็เกิดขึ้นจริงก็คือว่าบางคนก็เริ่มหนี
ทำไมถึงหนีผมคิดว่ามันมีปัจจัยหลายอย่าง

บางคนก็ตกงานแล้วไม่มีกินแล้ว
เพราะฉะนั้นทางราชการก็จะต้องส่งข้าวส่งน้ำไปก่อน
อันดับแรกเลยคนเราต้องมีกินก่อน

พวกกลุ่มงานพวกกลุ่มแรงงานพวกนี้เนี่ย

ถ้าเผื่อเขาไม่มีเป็นรายวัน

แต่เขาต้องเสียค่าเช่าที่พัก
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอันที่
ทางภาครัฐเนี่ยอาจจะต้องพิจารณานะครับว่า
เราจะมีการชดเชยเล็กน้อย

หลังจากที่มีการตรวจเนี่ยนะฮะไปหลายพันคนเนี่ย
ปรากฏว่าเป็นที่ที่เชื้อบวกเนี่ย
เป็นคนที่ไม่มีอาการถึงเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
พวกนี้คือกลุ่มที่มีความแข็งแรงมาก

แล้วโอกาสที่จะมีอาการต่างรุนแรงเนี่ยน้อย

พวกนี้ถ้าเผื่อมีคนแก่เป็นโรคประจำตัว

เรียนถามความรู้อาจารย์ล่าสุดด้วยว่า

มีบางส่วนที่อาการไม่แสดงออกมา

ก็ทำให้ เขาเรียกอะไรความสามารถในการที่จะกระจายเชื้อ
ให้ติดไปถึงคนอื่นก็น้อยด้วย

ยังเป็นอยู่แต่ว่าแต่ว่าเอ่อ

ครั้งที่ครั้งก่อนก่อนเนี่ยผมเคยมาพูดว่า
แต่ขณะนี้มันเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะองค์ความรู้เปลี่ยนแปลง
ความรู้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ เราเห็นแรงงานกลุ่มนี้เลยนะฮะ
แรงงานกลุ่มนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเขาอาจจะมีอาการน้อยๆ แล้วเขารักษาเอง เขากินยาเอง
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าทางราชการเนี่ยเราต้องการไปควบคุมดูแลเขา
แล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออาจจะต้องมีการตั้งโรงพยาบาลสนาม
เช่นโวยพับเข้ามานี่เลยนะครับเพื่อลดการแพร่เชื้อ
เพราะยิ่งป่วยหนักแพร่เชื้อก็ยิ่งมาก
อาจารย์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจารย์ทวีบอกเนี่ยนะคะ
ไม่มีอาการเนี่ยแต่ทำไมเราเห็นจำนวนคนติดเยอะอะคะ
คือยิ่งอาการไม่มีก็แปลว่าโอกาสในการแพร่ไปให้คนอื่นมันน้อย

คนไม่มีอาการไม่ใช่ไม่แพร่เชื้อ
ความสามารถในการแพร่เชื้อมันต่ำลง

ก็คือน้ำมูกน้ำลายต่างที่หลุดออกไป
คือถึงแม้ว่าโอกาสแพร่เชื้อจะน้อย
แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ติดกันไม่ใช่

ข้อที่สองปัจจัยอื่นตามมา
คนแรงงานเหล่านี้เนี่ยอยู่กันแออัดมาก
ห้องนึงเนี่ยนะฮะเทียบเรียกแทบเรียกว่าหายใจลดกัน
เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็มีโอกาสติดกันเยอะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าที่เขาติดกันมากมายเนี่ย

เขาก็จริงเขามีชุมชนของเขานะฮะ
ชุมชนของเขาเนี่ยเขาก็อยู่ใกล้ชิดกันมาก
เขาก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะไปเที่ยวปากใต้

เขาก็อยู่ในชุมชนเขาทำงานอย่างเดียว
แล้วก็มีการสลับกลุ่มแรงงานด้วยมาพักอย่างนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นแออัดมากก็เป็นปัจจัยอันหนึ่ง

ถึงแม้ว่าจะไม่มีอาการแล้วความสามารถในการแพร่เชื้อจะต่ำก็ตาม

อาจารย์ทวีบอกนะคะคุณผู้ชมคือเราจะเห็นจำนวนจังหวัดนะคะ
จำนวนจังหวัดเนี่ยเยอะขึ้นนะคะ
แล้วก็ที่กระจุกตัวเบื้องต้นถ้าเราใช้ตัวเลขของสบคเป็นหลักก่อนนะคะ
เรายังไม่รวมถึงการแถลงแยกของแต่ละจังหวัดนะคะ
ถ้ายืนตามสบคเนี่ยคือกรุงเทพเนี่ย มาเร็วสุด

คำถามก็คือว่าทั้งหมดนี้คือณตอนนี้ถ้าใช้ตัวเลขสบคจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ
หกสิบกว่ารายเนี่ย หาได้หมดว่าเกี่ยวกับแพร่กุ้งทั้งนั้น

ไอ้ที่มีจะมีประเด็นใหม่เนี่ยนะครับ
ก็ค่อนข้างยากมีมีอยู่ลายหนึ่งที่อยู่ที่อีกจังหวัดผมจำไม่ได้แล้ว
ที่เกี่ยวข้องกับเชียงใหม่นะครับ
ก็ไปไปเกี่ยวไปเกี่ยวพันใช่ไหม

เรื่องนี้จะต้องสอบสวนให้ลึกต่อไป

เกี่ยวข้องกับคนที่ขายกุ้งขายปลาด้วยก็ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ทางการแพทย์เราต้องสอบสวนเพิ่มเติม
อาจารย์ที่อาจารย์ทวีบอกว่าทางการแพทย์ยังไม่ห่วงรอบนี้มาก

เป็นเพราะว่าเวลาหาข้อมูลมันมันไต่ไปแล้วเจอใช่ไหมคะ

มาจากไหนถึงกระจายออกไปคือยังไต่กันเจอใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อยู่ดีก็แบบมาจากไหนคนนี้มาจากไหนทำไมถึงเกิดขึ้น
คือมันไต่กันเจอก็เลยไม่ได้กังวลอะไรเท่า
ถูกต้องครับเราเริ่มต้นจากตรงตรงจุดจุดศูนย์กลางก่อน
จุดศูนย์กลางเนี่ยที่เจอเนี่ยเป็นคนไทยเจ้าของแพร่กุ้งเป็นคนไทยนะฮะ
แต่พอไล่ไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเอ๊ะในบริเวณที่ใกล้ชิดเนี่ยมันก็มีคนป่วย นะครับ
ก็เลยทางการแพทย์เนี่ยทางระบาดวิทยาก็เข้าไปดูแลนะครับ
ไล่มีอะไรไล่ปรากฏว่ามันอาจจะมีการ ระบาดแล้วเนี่ย
วงรอบของมันเนี่ยคือจากคนหนึ่งไปอีกอีกกลุ่มหนึ่งอีกวงอีกวงอีกวง
น่าจะประมาณสามวงละ น่าจะสามวงเพราะ เจ้าของแพร่กุ้งนี้อาจจะเป็นวงที่สามหรือวงที่สี่
ซึ่งวงที่สามวงที่เราก็รีบตะครุบซะนะครับบังเอิญโชคดี อันนี้ต้องถือว่าโชคดี
ที่กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่เคลื่อนไหว สมมติถ้ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มยกตัวอย่างย้อนหลังไปนะ
เป็นสนามมวย พอมวยจบปั๊บแพร่กระจายไปทุกจังหวัดเลยเนี่ยอันนี้อันนี้อันตราย
แต่กลุ่มนี้เขายังอยู่กับที่ อยู่กับที่ไม่ได้ไปไหน เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแพร่กระจายเนี่ยมีบ้าง
ก็กลายเป็นว่าคนจากจังหวัดต่างที่เข้าไปซื้ออาหารทะเลเนี่ยเข้าไป
ก็มีโอกาสไปสัมผัสติดมาแล้วก็ไปสู่จังหวัดของตัวเองแต่ตอนนี้เราเรากังวลคือกังวลว่า
คนที่จังหวัดอื่นเข้าไปแล้วไปแพร่อีกวงสองวงสามหรือเปล่า
ซึ่งตอนนี้กำลังไล่จับกันอยู่ค่ะอ่าซึ่งอันเนี้ย
ในอาทิตย์นี้เนี่ยคงจะรู้แล้ว อ่าคือจริงแหมอยากจะถามซะวันนี้
แต่พอพอจะเข้าใจมันต้องให้เวลาในการทำงานใช่ไหมคะ
ให้ข้อมูลผิดเดี๋ยวตกใจกันไปกันใหญ่อาจารย์ขออีกนิดเดียวนะคะ
ในกรณีของแพร่กุ้งเนี่ยคือณตอนนี้สิ่งที่ห่วงที่สุด
ถ้าเราสรุปจากที่คุยกันก็คือว่าขออย่าให้แรงงานเพื่อนบ้านเนี่ย
อย่าเพิ่งเคลื่อนเคลื่อนที่ออกไปไหนอยู่ในนั้นแหละนะคะ
ไม่มีเรื่องอาหารรัฐบาลย่อมจะต้องจัดให้
เพราะก็เป็นหนึ่งในส่วนของการควบคุมโรคใช่ไหมคะเพื่อไม่ให้เขาเคลื่อนย้าย
สองคือถ้ามีมีปัญหาเรื่องของที่พักซึ่งเขาไม่มีงานที่จะหาเงินมาจ่าย
อันนี้ก็คงต้องพิจารณาว่าเราต้องทำอย่างไรประกอบเข้าไปด้วย
คิดว่าเขากำลังพิจารณาอยู่นะครับ อ่า
คือเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยคือรวมอยู่ในกรอบเรื่องของการควบคุมโรคนั่นแหละนะคะ

คำถามคือเดี๋ยวช่วงหน้าค่อยมาตอบ
กรุงเทพตัวเลขอยู่ดีก็นำจังหวัดอื่น
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะอาจารย์ขอประเมินกรุงเทพหน่อย
เพราะกรุงเทพจริงประกาศไปสิบข้อก่อนหน้านี้แล้วนะคะ

แล้วก็อาทิตย์หน้านี้เริ่มหยุดกันแล้วนะคะ

คำถามก็คือแล้วกรุงเทพจะเป็นอย่างไร

จังหวัดอื่นก็เช่นเดียวกันจะเป็นอย่างไร
ถามกันทุกวันล็อกดาวน์ไหมปิดจุดหรือเปล่า
ยังเข้าออกได้หรือเปล่ามีอะไรจะปิดบ้าง

คุณผู้ชมคะสมุทรสาครเนี่ยหลักพันนะคะ

อยู่ในวิสัยที่ประเมินไว้แล้วว่ายังไงถึงแน่
แล้วตัวเลขก็อาจจะไปมากกว่านี้ได้ อีกค่อนข้างมากด้วยซ้ำ
เพราะไล่ตรวจเยอะใช่ไหมคะ

คือก็เป็นตัวอย่างหัวเมืองสมมุติตัวเลขคนอยู่เยอะ

แต่เราไม่รู้ว่าตรวจกรุงเทพไปเรื่อยกรุงเทพเป็นยังไง
คำถามก็คือกรุงเทพนี่เป็นตัวอย่างได้ไหมคะว่า
เช่นถึงหลักร้อยภายในกี่วันแล้วต้องประกาศปิดบางจุด
ถึงถึงหลากหลายร้อยในกี่วันอาจจะต้องดูคนเข้าออกจังหวัด
คืออะไรแบบนี้กรุงเทพมันเป็นตัวอย่างได้ไหมคะ
เวลาที่รัฐบาลหรือว่า สาธารณสุขพิจารณา
ทางการแพทย์เนี่ยนะเราเรามักจะมองว่าเอ๊ะปัญหาต้นตอเนี่ยเราค้นเจอไหม
เช่นอย่างนี้ในกรุงเทพวันเมื่อตอนเย็นนี้ที่ประกาศสิบหกลายเนี่ย
ในสิบหกรายเนี่ยสามารถไล่ไปได้หมดเลย
ว่าโอเคไปเกี่ยวข้องกับ สมุทรสาครกับแพร่กุ้ง
ซึ่งอันนี้จะทำให้เราสบายใจขึ้นแล้วก็ดูวงรอบๆของคนนั้นไปเรื่อยๆ
ถ้าสิบหกคนนี้นะฮะเป็นสิบหกคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับแพร่กุ้งเลย
แล้วไปเกิดขึ้นในเช่นอาจจะเป็น เหมือนกับรอบที่แล้ว
ผับบาร์หรือเป็นสนามมวยอันนี้เรากังวลครับ
เพราะว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันแสดงว่ามันเราไล่ที่มาที่ไปของมันไม่ได้
แต่ตอนนี้เราไล่ได้แล้วต้องไม่ลืมนะครับ
ในกรุงเทพเนี่ยมีคนประมาณสิบล้านคน
เพราะฉะนั้นอันนี้แค่หนึ่งต่อล้าน
แต่บอกได้เลยนะว่า ตัวเลขเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น
ตรวจเยอะก็จะเจอเยอะขึ้นแต่มันเป็นวงของกลุ่มคนที่
ถามว่าคนคนที่อยู่ในกรุงเทพกรุงกรุงเทพเนี่ยไปซื้อเอ่อไปซื้ออาหารทะเลที่ที่สมุทรสาครเท่าไหร่
ผมว่าวันหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นพันคนใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทุกจังหวัดเนี่ยเร่งมือเพื่อในการค้นหา
ตรงนี้เป็นจุดใหญ่ที่เราอยากจะเน้นว่าทางการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ย
เราต้องการที่จะไปจับ กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับทาง สมุทรสาคร
แปลว่านะคะถ้าตราบใดต่อให้ตัวเลขขึ้นขนาดไหนก็แล้วแต่
แต่ตราบใดถ้าหาจุดเชื่อมโยงเจอ ไม่ถือไม่ถือว่าน่ากังวล
คุมง่ายถ้าเราเจอปั๊บเราก็คุมง่าย
แต่ถ้าแต่ถ้าเอาใหม่ต่อให้เชื่อมโยงกับแพร่กุ้งนะคะ
แล้วก็เป็นวงถัดไปถัดไปแล้วแล้วเยอะขึ้นหลายร้อยล่ะคะอาจารย์
เราไม่เราคงไม่ยอมให้มันเป็นวงที่สามที่สี่เหมือนอย่างที่อยู่ในอยู่ในกลุ่มแรงแรงงาน
จนกระทั่งมาเป็นเจ้าของแพร่นะฮะเราคงจะไม่ไม่ยอม
เพราะ บอกตรงว่าแรงงานเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในนั้นเนี่ย
การเข้าไปตรวจค้นเนี่ยค่อนข้างยากยากเพราะอะไรนะ
ก็เขาไม่ป่วยอะเขาไม่ป่วยมีการมองย้อนหลังไปว่า
เอ๊ะกลุ่มแรงงานเนี่ยกลุ่มเนี้ย เอ่อเริ่มมีเชื้อเนี่ย
เข้ามาอยู่ในกลุ่มแรงงานนี้นานสักเท่าไหร่แล้ว
น่าจะประมาณสักเดือนกว่าๆนิดหน่อย แสดงว่าจะต้องมีพวกแรงงาน
เพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับตอนช่วงที่พม่าเนี่ย
เขาเองก็มีการระบาดค่อนข้างหนักนะฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ต้นสายปลายเหตุ
อาจารย์ถ้าสมมุตินะคะถ้าสมมุติเราเรามองว่า
เหตุที่เราเจอที่สมุทรสาครมาจากแรงงานเพื่อนบ้าน
จำเป็นไหมคะที่จังหวัดซึ่งยังไม่มีรายงานผู้ป่วยเลย
จะต้องไปตรวจหาแรงงานเพื่อนบ้าน ในชุมชนที่มีแรงงานเยอะๆค่ะ

จังหวัดต่างนี่ทำอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่มีเรื่องนี้ปั๊บเนี่ยตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยนะ
แล้วก็คำถามก็คือว่า
แรงงานจากจากพม่าเนี่ยมีจังหวัดไหนที่ไม่มีบ้างมีไหม

พอไปถึงหมดเขาก็ดูความเสี่ยงที่สุดก่อน
เช่น คนไทยที่เกี่ยวข้องกับ พวกค้าสัตว์ น้ำทะเลนะฮะ
เช่นพวกแพร่ปลาแพร่กุ้งทั้งหลาย
หรือแรงงานเนี่ยเขาก็อาจจะสุ่มตัวอย่างมาตรวจ
ก็จะมีการคุยถามบ้างว่าเอ๊ะคุณไปเกี่ยวข้องกับทางนู้นไหม

แต่ถ้าไม่เกี่ยวข้องเลยก็อาจจะสุ่มตัวอย่างไปเรื่อย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เราต้องเตรียมรับไว้
เวลาสบคแถลงเนี่ยเราจะเห็นตัวเลขยังคงขึ้นอยู่
อาจจะ ในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะขึ้นเร็วหน่อย

อาจารย์เอาอย่างนี้ค่ะเราพูดถึงเรื่องแพ้กุ้ง
ลูกต่อเนื่องก็คือคนไม่กล้ากินอาหารทะเลไม่เอางี้

ครับยังกินได้นะครับอันนี้ขอยืนยัน

ไม่ได้พูดเล่นเลยครับส่งมาให้เลยครับนะฮะ
อันที่หนึ่งคือ สัตว์น้ำเหล่านี้เนี่ยนะครับ
คุณก็ต้องรู้ว่าเอออาจจะเวลาซื้ออาจจะถามแหล่งที่มา ถ้า ค่ะ
ที่มาจากตรงบริเวณที่เขาระบาดก็ไม่เป็นไร
นะครับ เชื้อที่สมมติติดอยู่ที่สัตว์น้ำ

เพราะทุกวันนี้เนี่ยเราจะต้องใส่มาสอยู่ตลอดเวลา
อยู่แล้ว ข้อที่สองคุณไปสัมผัสจับต้องล้างมือ
บวกสบู่เนี่ยสามารถฆ่าเชื้อเหล่านี้ได้
ภายในห้าถึงสิบวินาที เชื้อตายหมด

เวลาล้างมันกระดงกระเด็นขึ้นหน้าเข้าจมูกเข้าปากเข้าตา
คุณก็เอาหน้าหลบนี้อย่าไปไล่ครับอย่างนี้
ก็คือความหมายของอาจารย์ความหมายก็คือว่าถ้า
แม้ว่าสัตว์น้ำที่เราซื้อจะเกี่ยวข้องกับพื้นที่
ซึ่งเกิดการระบาดแต่ว่าการทำความสะอาดเนี่ยก็แค่ระวัง

นี่จบเลยเพราะเชื้อตัวนี้เนี่ยทนความร้อนเนี่ยไม่เกินหกสิบห้าองศา

สั้นมากด้วยฉะนั้นถ้าเผื่อเราเอากุ้งมาเนี่ยแล้วไปเผา
สมมุติกุ้งเผาเนี่ยความร้อนจากไอ้เตาเนี่ยไม่ใช่ร้อยนะอันนั้นน้ำเดือดนะฮะ
อันนี้เป็นสองสามร้อยแป๊บเดียวตายหมดไม่มีเหลือ
ก็คือจบที่กินสุก ครับ แล้วก็ระวังตอนล้างแค่นั้นแหละ
ขอเตือนนิดเดียวเท่าเองร้านอาหารต่างเนี่ยเมนูที่เกี่ยวข้องกับกุ้งกับเกี่ยวกับกุ้งนะ
ที่มีโอกาสเป็นได้ก็คือเช่นกุ้งผ้า น้ำกุ้งแช่น้ำปลา
ที่บอกว่าพอแช่น้ำปลาบีบมะนาวแล้วเนี่ยมันจะขาวเนี่ยมันจะสุกฮะ
แต่ขอโทษทีนะครับมันมันเป็นการทำปฏิกิริยาระหว่างกรดกับไอ้เนื้อกุ้ง
เมนูเหล่านี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยงดไว้ก่อน
เมนูอื่นที่ปรุงสุกแล้วได้หมดครับ
สุกสุกดิบดิบไม่เอาตอนนี้อย่าเลยครับ
คือยังไงสุขรอดสรุปแบบนี้ได้ไหม ถ้ากินสุกรอด ไม่มีปัญหา แน่นอน
ต่อให้มาจากจุดที่มีการระบาดก็ตามพูดแบบนี้ได้ไหมคะ ได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นกินสุกไม่มีปัญหาอันนี้พูดถึงสัตว์น้ำแบบอื่นด้วย ใช่
อาจารย์คำถาม มันใกล้ปีใหม่เอาเอาก่อนเบรกนิดนึง
คือใกล้ปีใหม่คือเราต้องยอมรับนะคะว่าทั้งปีเราเราพังภาพกันไปหมดเลยเนี่ยนะคะ
ร้านอาหารธุรกิจเกี่ยวข้องลูกจ้งลูกจ้างเนาะอาจารย์
เหมือนพรมลิขิตแกล้งคนไทยพอใกล้สงการก็เกิดเรื่อง
เรากำลังจะหยุดสงการสงการนี่เปรียบเสมือนตอนนี้ประเทศต่างเนี่ย
แต่ฝรั่งเขานะคริสต์มัสนี่สำคัญมากเลยนะครับ
ปรากฏว่าคริสต์มาสตอนนี้หลายประเทศนี้ต้องหยุดนะครับ อันนี้ก็สงกรานต์
พอเราจะกำลังจะหยุดยาวนะครับเมื่อประมาณเดือนต้นต้นเดือน
วันก็เกิด กรณีเชียงราย
นี่กำลังจะหยุดปีใหม่ก็เกิดกรณีสมุทรสาครนะครับ
เพราะฉะนั้นคำถามคือว่าเรายังเที่ยวได้ไหมเที่ยวได้ไหมเที่ยวได้ไหมเที่ยวได้ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเที่ยวได้เราก็ไปในพื้นที่ที่มันโล่งแจ้ง
สมมุติว่าถ้าตอนนี้นะทางเหนือนะครับ บรรยากาศของทางเหนือเนี่ย
ที่เป็นอากาศบนภูเขาเนี่ยโอ้โอกาสติดต่อน้อยมาก
ถ้าเรามีมาสใส่สักอย่างเนี่ยสบายเลยนะครับโอกาสติดน้อยมาก
เราก็จะไม่ไปไปในที่ที่อับชื้นนะครับในที่แออัด นะฮะ
อย่างเช่นเข้าไปร้านอาหารเราก็พยายามหาร้านอาหารที่โล่งแจ้ง
โอกาสที่จะติดต่อเนี่ยก็น้อยลง
ผับบาร์อาจารย์ผับบาร์ร้านอาหารตอนกลางคืนอะ
ผับบาร์นี่ก็เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ คน ระดับผมอย่างนี้คงคงคงจะไม่ไปแล้ว
ก็กินอาหารร้านโล่งแจ้งนะครับปากใต้นี่ถามว่าตอนนี้ชายทะเลนี่อาหารทะเลต่างๆ
กินได้ไหมกินได้เลยไม่มีปัญหานะครับอย่างที่เมื่อกี้บอกแล้วปรุงสุก
เพราะฉะนั้นเรื่องการท่องเที่ยวนี่ยังได้อยู่แต่ระวังตัวนะครับระวังตัว
เรื่องเกี่ยวกับการอยู่ในชุมชนคนเยอะๆนะครับการใส่หน้ากากการล้างมือบ่อย
อันนี้ยังเป็นมาตรการอยู่นะแต่ ยืนยันว่ายังเที่ยวได้
คือเราคุยกันนะวันนี้ก็คือเอาข้อมูลนะวันนี้เนาะอาจารย์
เพราะว่าการประเมินสถานการณ์ย่อมจะต้องเดินต่อไปใช่ไหมครับ
ฉะนั้นนะตอนนี้เนี่ยคาดว่าผับบาร์เนี่ยยังไงยังไปต่อได้
แต่ว่าต้องมีมาตรการแค่นั้นเอง
แต่ตอนนี้ผับบาร์เนี่ยบางจังหวัดเขาก็จะให้งดแล้ว
เดี๋ยวอีกชั้นหนึ่งก็คือแล้วแต่แต่ละพื้นที่

ร้านอาหารตอนกลางคืนก็เข้ารักษณะเดียวกัน

แต่ก็อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมคือก็แหมมันย่อมต้องแลกกันเนาะ
คุณผู้ชมคะมันมีข่าวจากต่างประเทศมา
ในฐานะที่เป็นคนกลัวกลัวเก่งเนี่ยนะคะ
ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาประเมินว่าเราเคยฟังอาจารย์ประสิทธิ์อธิบายให้ฟังแล้วนะคะ
ว่าเรื่องของการเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเชื้อโรค
มันเกิดขึ้นได้ตลอดอยู่แล้วสำหรับเชื้อโรคในสายพันธุ์นี้กลุ่มนี้เนี่ยนะคะ
แต่คำถามก็คือที่อังกฤษข่าวน่ากลัวมากเลย
ว่าเอ๊ะแพร่กันได้เร็วมากขึ้นคำถามคือแล้วของไทยได้ตรวจไหมคะ
ว่าจนถึงทุกวันนี้เชื้อโรคเป็นแบบไหนสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะแวะไปต่างประเทศแวบเดียวเพราะว่าพยายามจะโยงมาว่าบ้านเราจะเกิดแบบอังกฤษไหมคะอาจารย์
ว่าเชื้อโรคแพร่ได้ไวขึ้นจากการกลายพันธุ์ของเขาอะค่ะ
คือ เรื่องนี้เพิ่งเกิดนะฮะแต่พอเขาลื้อลึกเข้าไปเขาพบว่า
สายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ไปเนี่ยเขาเจอตั้งแต่เดือนกันยาตุลาละเขาเจอแล้วนะครับ
คือเขาไม่ได้แปลว่า เวลาเจอเชื้อทุกทุกคนจะต้องมาถอดรหัสเนี่ยนะ
ปรากฏว่าครั้งนี้เขาถอดรหัสเจอว่าเชื้อตัวนี้ก็คือเชื้อ จี ห้าศูนย์หนึ่ง บี หนึ่งหนึ่งเจ็ด อะไร
เป็นเป็นโค้ดของของของเขาอะนะฮะ ก็มีนักวิทยาศาสตร์ไปเจอว่ามันสามารถที่จะแพร่เร็วขึ้น
แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าหนาว ของฝรั่งเขานะอังกฤษเขาหนาว
เพราะฉะนั้นการที่หนาวเขาจะไม่ค่อยออกจากบ้านก็จะอยู่กับที่พออยู่กับที่การแพร่เชื้อเนี่ยก็เร็ว
คำถามที่ฝรั่งเขากลัวกันเนี่ยจนกระทั่งไม่ให้คนที่อังกฤษเนี่ยเข้ามาประเทศเขาเนี่ยนะ
เขากลัวตรงที่ว่าเชื้อสายพันธุ์นี้เนี่ย กับไอ้วัคซีนที่เขาเพิ่งผลิตแล้วก็
แล้วก็เพิ่งจะกำลังจะใช้เนี่ย มันครอบคลุมได้ไหม หรือว่ามันครอบคลุมไม่ได้
ถ้าครอบคลุมไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเชื้อตัวนี้หนึ่งแพร่เร็ว
สองครอบคลุมไม่ได้ด้วยแต่ปรากฏว่าข้อมูลล่าสุด
เมื่อเช้านี้เพิ่งออกมาว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยสามารถครอบคลุมได้วัคซีนครอบคลุมได้นะครับ ไม่ได้กังวลแต่ว่า ต่อให้กลายพันธุ์และเป็นธรรมชาติของเชื้อนะที่มันจะกลายพันธุ์ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ได้กังวลอะไรละ ต่อให้กลายพันธุ์ก็ตาม
ทำไมมันต้องกลายพันธุ์ถ้ามันไม่กลายพันธุ์มันสูญพันธุ์
เห็นไหมว่าถ้ามันมันศูนย์พันเพราะอะไร ง่ายอย่างนี้เลยเนอะ
ง่ายถ้าสมมุติว่าเชื้อตัวนี้เนี่ย เริ่มต้นเนี่ยมาติดผม
ร่างกายผมผมว่าผมรอดนะผมก็สร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อตัวนี้
ปั๊บเนี่ยนะฮะเชื้อตัวนี้ตายศูนย์พันไปเลย
อืมแล้วก็ไปติดอีกคนก็สร้างเหมือนกันภูมิคุ้มกัน

เป็นธรรมชาติ นะครับเหมือนไข้หวัดใหญ่เหมือนอะไรต่าง
นี่คือเหตุผลว่าทำไมไข้หวัดใหญ่ถึงต้องฉีดวัคซีนทุกปี
เพราะเชื้อมันกลายไปมนุษย์เราต้องไล่มันไล่มันให้ทันทุกปี
เลยต้องมีวัคซีนฉีดทุกปีฉีดใหม่ทุกปีก็ป้องกันได้ทุกปี

เพราะฉะนั้นคือเกิดการกลายพันธุ์ในลักษณะแบบนี้
ก็คือเข้ารักษณะที่บอกว่าก็คือเป็นเรื่องปกติ
เขาก็ต้องหนีเราเหมือนกันเพื่อให้เขาตัวเขาอยู่เชื้อโรคใช่ไหมคะ
ซึ่งของเมืองไทยเนี่ยถ้าเจอแบบนี้เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใช่ไหมคะอาจารย์

ตอนนี้ผมคิดว่าเขาคงเอาเชื้อเก่าๆมาเนี่ยนะแล้วก็มาแล้วก็มาถอดรหัสดูว่าเป็นอย่างนี้ไหม
เอิญเชื้อคนไทยไม่มีในหลายเดือนที่ผ่านมานะ
มีแต่เชื้อที่มาจากคนที่เดินทางเข้ามา
เพราะฉะนั้นเขาก็จะเริ่มมีการถอดรหัสแล้วว่ามีไอ้เชื้อไอ้ตัวนี้ไหมที่กลายพันธุ์
อาจารย์ค่ะ สองสาม นาทีสุดท้ายคือพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการคุยกันของสบคชุดใหญ่
แล้วก็อาจจะมีการกำหนดสีนะคะและอาจจะมีผลต่อในช่วงสัปดาห์ท้ายปีต่อต้นปี
อาจารย์บอกคร่าวให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าสาธารณสุขเนี่ยจะคุยกับนายกแบบไหน
จะได้เตรียมใจไว้รับผลประชุมพรุ่งนี้ค่ะ
ข้อหนึ่งผมคงไม่มี อำนาจในการตัดสินใจที่จะคุยแบบไหน

แต่เอาเป็นว่า คุณจอมขวัญกำลังจะถามว่าจะล็อกดาวน์ไหม

คือเดี๋ยวก่อนเอาคำว่าล็อกดาวน์ก่อนคือในในกองบกเราก็เถียงกันนะว่า
เราควรใช้คำไหนเพื่อให้เข้าใจตรงที่สุดไม่ตกใจเกินไป

ซึ่งคิดว่าจะเกิดขึ้นช่วงปลายปีต่อต้นปีไหมคะ
ไอ้ประเภทแบบไม่ให้เข้าออกพื้นที่นะคะ
ถ้าเรายังจำได้นะครับตอนช่วงที่ตรุษจีนเมื่อเมื่อตอนปีที่แล้วเนี่ย ค่ะ
คนเดินถนนเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ
คนจะให้ออกมาแค่ซื้อของกินเนี่ยได้แค่อาทิตย์ละสองครั้ง
เท่านั้นเองแล้วก็มีการ สแกนไทยชนะเหมือนอย่างเราเนี่ยนะ
ร้านอาหารข้างทางใต้ต้นไม้กินไป
ร้านอาหารที่อยู่ในห้องแอร์ต่างคุณก็ต้องมีมาตรการ
เพราะฉะนั้นถามว่าจะกลับไปเหมือนเดิมไหมนะครับกลับไปเหมือน
ถ้าเผื่อความเห็นของผมนะอันนี้ต้องถามต้องบอก

ว่าคงจะมีมาตรการเฉพาะจุดเฉพาะที่เฉพาะจังหวัด นะฮะเฉพาะจังหวัดเฉพาะที่
คงจะไม่ทำแบบทั่วไปหมดเลยเพราะเราได้ประสบการณ์มาแล้ว
จากตอนเดือนมีนาเมษาพฤษภาตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นก็
เราก็เห็นว่าผลกระทบมันเยอะมากนะครับ
เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ที่จะมีการประชุมกันเนี่ย
ซึ่งแปลว่าเปิดปิดการเข้าออกเนี่ย ก็คงจะไม่ใช่อยู่ดีก็โอ้โห
ประกาศใหญ่เลยเป็นไปไม่ได้ อ่า ไม่ ผมผมขอเสริมนิดเดียวก่อนจะจบ
นะฮะว่าประเทศต่างตอนนี้หลายประเทศเนี่ย
กำลังเข้าสู่ล็อกดาวน์เข้มข้นเลย
เกาหลีนะฮะเกาหลีญี่ปุ่นก็พยายามเร่งให้ ค่ะ
มีการล็อกดาวน์ฝรั่งเศสก็ล็อกดาวน์ไปแล้วนะครับ
หลายประเทศในยุโรปก็ล็อกดาวน์ คือเพราะฉะนั้นฉันใช้คำใหม่ดีกว่า
คือการจะล็อกดาวน์แบบอย่างหนักเข้มงวดในพื้นที่ขนาดใหญ่เนี่ย
คือไม่ใช่เป็นไปไม่ได้แต่คงจะไม่ได้ง่ายนัก ไม่ได้
เพราะมันต้องประเมินอย่างอื่นด้วยอะงั้นอย่างนี้เราคุยกันวันนี้เนาะอาจารย์

ยังไงวันนี้เบื้องต้นขอบคุณอาจารย์ทวีอีกครั้งค่ะ
คุณครับขอบคุณครับ อุตส่าห์ไม่อยากเจออาจารย์ทวีแล้วนะ
กลับมาเจอกันรอบปลายปีวันนี้สวัสดีค่ะ